ตามกำหนดนะคะจะมีพิธีฌาปนกิจศพเบิร์ตเซลแมน
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะทางครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ติดตามจากรายงานของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศค่ะ
แม้การรอคอยอันแสนยาวนานจะจบลงเมื่อลูกชายกลับคืนสู่อ้อมกอด
แต่สำหรับผู้เป็นพ่อการพาลูกชายกลับบ้านครั้งสุดท้าย
ในสภาพกลายเป็นศพนั้นเกินกว่าจะทำใจ

โดยไม่คิดเผื่อใจว่าลูกชายจะกลับมาในสภาพร่างไร้วิญญาณ
แต่ก็พยายามทำใจยอมรับให้ได้กับโชคชะตา
แม่เหรอแม่ใจแทบจะขาดเลยเพราะแม่คอยมาอย่างที่พูดอะ
ว่ามันมาเออมันต้องมาหาเราเนี้ยแต่แม่ก็ยังว่าทำใจ
แต่ก็น้ำตาร้องจนไม่มีจะไหล พออาบน้ำศพ
จับหน้าจับแขนจับขาบอกโถเอ้ยรูปร่างก็เหมือนเรา
มันไม่น่าจะไปไวนะใครเขาว่าเหมือนแม่จะไม่อภัพ
การรอคอยอย่างไร้จุดหมายสิ้นสุดลงเปลี่ยนเป็นการรอคอย

ต้องทำใจนะ เขาเกิดมาแค่นี้
ครอบครัวกำหนดทำพิธีชาปนกิจที่วัดช่องลมอำเภอบางปลาม้า
จังหวัดสุพรรณบุรีในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ด้านคดีความปมสงสัยต่างๆที่เกิดขึ้นตำรวจนครบาลธรรมศาลา
เชิญครอบครัวมารับฟังคำชี้แจงให้คลายปมสงสัย
เกี่ยวกับการทำงานของตำรวจในวันพรุ่งนี้ และสำหรับเบิร์ดเซลแมน
เขาจะอยู่ในใจของครอบครัวไปตลอดกาล นิ่มนวลสุพรรณยศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน